ช่วงเวลานี้นะคะใครที่ไม่สวมหน้ากากอนามัย
ก็จะถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษบางคนถูกมองหน้าเฉย
บางคนถูกเข้าไปตักเตือนครับแต่มีพี่ยามคนหนึ่งค่ะ
ถูกลูกบ้านตักเตือนด้วยถ้อยคำรุนแรงคำว่าถ้อยคำรุนแรง
ขออนุญาตใช้คำคำเดียวด่าด่าแรงมากค่ะ

ชื่ออะไรบริษัทมึงอะถ้าบริษัทมึงโดนปิดมึงจำไว้นะเพราะอะไร มึงชั่วไอ้ชั่ว อ่าเพราะอะไรคะ อ๋อค่ะ หัวเราะไป หัวเราะไปไม่ใส่แมส นายกสั่งให้ใส่แมส
ไม่ก็เพิ่งวางเมื่อกี้นี่พี่กินน้ำ ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร มึงชื่ออะไรจดชื่อมาหมดเลย มึงจะไม่เดือดร้อน เดี๋ยวเอาเลยชื่อมาที่บ้านกูนะ ค่ะเดี๋ยวได้ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยววนค่ะ โอ้โห โอ้
ฟังแล้วอยากเห็นหน้าจังเลย อยากมีเรื่องกับทหาร
บกใช่ไหมได้เออ นี่เป็นการด่าพี่รปภพนักงานรักษาความปลอดภัยของ ด่าเขาโอ้ย
หมู่บ้านแห่งหนึ่งเพราะพี่รปภไม่สวมหน้ากาก มันเป็นคำด่าที่เหมือนเป็นการดู
ถูกอาชีพเขามากมากเลยนะเอาชื่อมาเอาชื่อมาอยากจะมีเรื่องใช่ไหมอยากจะมีปัญหา
ใช่ไหมนะคะซึ่งพี่รอปภเองเขาก็อธิบายโอ้ยผมสวมครับสวม
แต่ว่าเมื่อกี้ไงเมื่อกี้เพิ่งวางเพิ่งถอดแล้วมันวางเพิ่งวางแป๊บเดียว
เมื่อกี้และถ้อยคำที่คุณผู้ชมได้ยินไปในแต่ละคำเนี่ยนะคะเร็วสวะ ครับ
ขอประธานอภัยนะคะพอดีตามคลิปเลยเออตามสคริปต์นะคะ
ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรบอกแค่ว่าการด่าทอผู้จาหยาบคายไม่งามและไม่เหมาะสม
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตส่วนใหญ่ค่ะเข้ามาดูแล้วแล้วก็มาคอมเมนต์นะ
เป็นไปในที่ทางเดียวกันนั่นแหละค่ะบอกว่าลูกบ้านคนนี้ทำไม่ถูกต้อง
เข้าใจว่าไม่อยากให้กาดตกหมายถึงว่าต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดนะคะ
ก็ควรจะตักเตือนเขาดีไหมถามเขาดีไหมนะคะ
ก็เรื่องของแมสเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็กลายเป็นนิสัยที่เราต้องต้องใส่แล้วล่ะนะฮะในทุกอาชีพนะฮะ